รองว่าเรื่องต่อไปคุณผู้ชมจะต้องร้องว้าว
เพราะเราจะพาไปชิมแพนเค้กสุดอร่อย
ที่เขารับทำแพนเค้กแบบภาพเหมือน
จะเหมือนขนาดไหนติดตามกับช่วง
ตลอดกิน วันนี้
ไปเดินตลาดกับแม่ แล้วพอไปเจอร้านแพนเค้กร้านเขารับทำแพนเค้กเป็นรูปต่างๆ แล้วเขาทำน่ารักมาก

เขาก็อีวะเลือกรูปสุดโซคิวไปให้เขาเลยเขาก็เอารูปของเราไปล้างก่อนคน

แล้วก็ถึงเวลาที่ ว่าอยากรู้ว่าอีหวาน
จะออกมาทุเรศขนาดไหนเฮ้ยเหมือนอยู่นะน่ารักมากเลยโอ้เก่งมากขอบตาดำ
ต้นฉบับเลย โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ เหมือนเกินปุยมุย เกินปุยปุยปุยปุยมุย ใครจะไปคิดว่าแพนเค้กจะวาดออกมาได้เหมือนขนาดนี้นี่คือเอาภาพเนี่ยเนี่ยไอหวานอะไปให้เขา ไอหวานคือแมว เออเอาไปให้เขาวาดใช่ไหมแล้วทำมาเป็นแพนเค้กคุณดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ภาพไอหวาน แมว แมวแมว
แล้วร้านแพนเค้กนี้มีชื่อว่าร้านสินอร่อยตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะคะ
เป็นแพนเค้กที่แบบเฮ้ยเขารับวาดภาพเหมือนเหรอ
วาดภาพเหมือนลงบนแพนเค้กเอาอย่างนี้ดีกว่า
ออกมาแบบเป๊ะมากเหมือนมาก
ใครอยากจะให้ทางร้านวาดแพนเค้กรูปเหมือนอะไรอย่างนี้ต้องไปจองคิวนะจ๊ะ
แต่ถ้าภาพเหมือนมากอาจจะต้องใช้เวลายังไงจองคิวกันไว้ก่อนละกันเนาะ
ขอบคุณภาพของคุณเต็นต์ชะลัดพลด้วยนะจ๊ะ